สวยงามอลังการสมคำร่ำลืมไหมคะ

เป็นแบบความวิจิตรอลังการมาก
นี่คือผลงานฮนุมานใส่หน้ากากแมส
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฮนุมานสิบ

มีหลายชื่อแล้วแต่ความสะดวกสบายกันไปนะคะแต่ว่าหนุมานตนนี้ตั้งอยู่ภายในบริเวณทางเข้าสวนสาธารณะของวัดเขาย้อย
อยู่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีจ้า ผลงานนี้เพิ่งสร้างเสร็จแบบสดสดร้อนๆเลยจับดูยังร้อนมืออยู่เลยนะคะ

มันเพิ่งสร้างเสร็จด้วย ใหม่ๆเลยคือแตกต่างจากที่อื่นนะคุณผู้ชมที่อื่นที่เราเคยเห็นกันเนี่ยก็คือจะเอาปูนปั้นเนี่ยมาสวมหน้ากากอนามัยเองนึกออกไหม อ๋อเหรอ

จะคือเหมือนแบบว่ามีปูนปั้นอยู่แล้วแล้วก็หน้ากากอนามัยมาสวมทับให้แต่ว่านี่ค่ะหน้ากากอนามัยแบบนี้ก็ปั้นขึ้นมาเรียกได้ว่าปั้นขึ้นมาใหม่หมดทั้งหมดเลย
เจ้าของผลงานนะคะคือคุณธานินชื่นใจ คุณธานินชื่นใจหรือว่าช่างน้องช่างเขียนลายประจำจังหวัดเพชรบุรีเขาบอกว่า ก่อนที่จะสร้างผลงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
พระมหานิธิการเจ้าอาวาสวัดเขาย้อยท่านได้ให้ออกแบบจัดทำปูนปั้นรูปพญานอนพญาวานอนสิบแปดมงกุฎขึ้นมา
เพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองแต่ในช่วงต้นปีที่จัดทำปูนปั้นรูปพญาวานอนเสร็จอะค่ะปรากฏว่าก็เกิดโรคระบาดขึ้นมาซะก่อน
ช่างน้องก็เลยตัดสินใจสร้างปูนปั้นขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัวเลยแล้วกันเพื่อที่จะได้จารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นมาก็คือโรคโควิด สิบเก้า
ไปฟังเสียงช่างน้องกันหน่อยค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องใช้รักษาตัวเอง ก็คือประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปที่มาดูเนี่ย
ขนาดหนุมานยังยังปิดแมสเลยทำไมพวกเราจะไม่ปิดกันก็คือชวนชวนคนให้ร่วมกันใช้แมสแล้วก็รักษาตัวเองด้วย
เออก็คือเป็นการจารึกไว้ผ่านศิลปะอีกหนึ่งรูปแบบนี่แหละค่ะ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่ให้คนรุ่นเราได้ดูได้ตระหนักอย่างเดียวนะ
คนรุ่นหลังที่เห็นแล้วก็คือการเวลาผ่านไปเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเคยเกิดโรคระบาดแบบนี้ขึ้น
แล้วเรามีวิธีการป้องกันตัวเองดูแลตัวเองกันยังไงบ้างนะคะสุดยอดไอเดียไปเลยนะ
เป็นแบบว่าศิลปะที่ถูกถ่ายทอดออกมาในการแบบจารึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เอาไว้

ค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานศิลปะการแสดงศิลปะโบราณ
พร้อมกับเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกันนะคะ